มาดูข่าวกันของคุณพ่อผู้สร้าง
สร้างคนสร้างงานสร้างอาชีพสร้างให้ลูกโด่งดังคุณผู้ชมค่ะ
เรียกได้ว่าผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกันตลอดเลย
ใครที่บอกว่าคิดถึงหมอลงหมอลำมามาหน้าจอได้เลย
คนนี้เลยพ่อแรกพ่อเอ๊ะระเบียบวาธศิลป์นั่นเองค่ะพ่อเอ๊ะพักดีของเรานะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตำนานของวงการหมอลำเลย
พ่อล้อหล่อเนอะสร้างศิลปินคุณภาพมาประดับวงการหมอลำมาแล้วหลายต่อหลายคนค่ะ
ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจเป็นอย่างมากเลยจริง
แม้ว่าตอนนี้หลายคนอาจจะเลือกไปต่อยอด
แล้วก็สร้างสรรค์ผลงานในเส้นทางที่หลายคนถนัดกันไป
แต่ปัจจุบันค่ะลูกศิษย์ที่ทำให้พ่อเอ๊ะประทับใจมากเลย

กลายเป็นแดนเซอร์เงินล้านในวันนี้
ทำให้เต้ายองเนี่ยกลายเป็นซุปเปอร์สตาร์หมอลำ
คนบันเทิงหลายคนอยากจะร่วมงานด้วยมากเลยล่ะค่ะ

เพราะว่าทั้งที่เขาไม่มีอะไรเลย

ร้องไม่เป็นลำไม่เป็นเต้นไม่เป็นทุกอย่าง

พอเขาคิดได้ในสิ่งที่พอเราบอกเราสอน

นี่แหละก็คือดีใจที่แม่แม่ไม่ไม่ทิ้งเขา
เขาก็พยายามที่จะเข้าใจในตัวลูกเขารู้ว่า
น้องยังยังเล็กอยู่อาจจะบางครั้งอาจจะดื้อดื้อ
ออกซ้ายบ้างออกขวาบ้างแต่ก็ไม่ถึงกับเสียหาย
สุดยอดเลยพ่อผู้ให้ไม่หวังอะไรตอบแทนเลยเนาะเชอรี่เนาะ

ที่สร้างปรากฏการณ์ฟีเวอร์มาแล้วมากมาย
สำหรับบอสโจยมนินจากคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง
คือต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีทองของหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยนะ
เพราะว่าสวรรค์ประธานเพชรเม็ดงามมาประดับวงการหมอลำ
ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนน้องอุ๋งอิ่งรัตนาพร
สาวน้อยวัยสิบหกปีที่สู้ชีวิตมาอย่างหนัก
ร้องเพลงหาเช้ากินค่ำ
ชีวิตเธอเนี่ยเริ่มต้นมาจากศูนย์
จนทำให้มาเจอกับพ่อโจผู้ที่ตัดสายสดือเข้าสู่วงการหมอลำ
ซึ่งตอนนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยนะว่า
อุ๋งอิ๋งเนี่ยตั้งแต่ก้าวเข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ก็จับมือกันปังอย่างไม่มีที่ติเลยล่ะค่ะ

แล้วก็มีความสามารถคือน้องร้องลำซิ่งได้ด้วย
เด็กอายุเท่านี้ร้องได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ฉะนั้นคือน้องเขาก็มีของอยู่ในตัว
สิ่งที่มองไม่เห็นไง มันมีสิ่งที่มองไม่เห็นอยู่
ที่สุดครับของความภูมิใจของเรา
ในฐานะที่เราผู้ผู้สร้างแล้วก็ศิลปินมาหลายคน
แต่ว่าสิ่งที่ผมมองเห็นเด็กคนนี้ก็คือ
ความดิบๆบ้านๆธรรมชาติโดยไม่ได้ปรุงแต่งเลย เห็นด้วยนะคะ
สาวน้อยพึ่งมาพร้อมกับความสามารถและก็พรสวรรค์ค่ะ
น้องยูกิเพ็ญปากาค่ะ

จริงนะคะวัยสิบหกปีเข้าสู่หายทองคำนะคะ
เป็นศิลปินในสังกัดพร้อมเดินทางทัวร์คอนเสิร์ตแบบไม่มีวันหยุดตั้งแต่ต้นปีค่ะ
ล่าสุดนะคะแฟนต่างพามายินดีเข้ามาแสงความยินดีนะคะ

ทั้งหมดมาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองนะคะจากการทำงานค่ะ
เก่งแบบนี้นะคะเชื่อว่าเส้นทางที่เลือกเดินต่อไปคงต้องสวยงามแน่นอนค่ะ
ถ้าจะบอกว่าเป็นปีทองของน้องยูกิก็คงไม่ผิดจริงล่ะค่ะ

ทำงานจะหมดแล้ว
ไม่เป็นไรนะเรามีร้านปลูกผม